ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มู
เตลูไม่เข้าใครออกใคร

เอาละครับเรากลับมามูกันต่อนะครับ
กับทีมข่าวอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีนะครับ
เชื่อไหมครับว่าทีมข่าวอาชญากรรมชุดนี้ทั้งสามคนนี้นะฮะ

คุณไปเฉียดตายยังไงคือเกือบตายแล้วง่าย
ก็เกือบตายในหน้าที่ค่ะขณะทำข่าว

เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย

ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อที่จะทำข่าวน้ำท่วม
ก็ คือขึ้นบินจากบางบัวทองมาถึงสะพานพระรามสี่ที่ปากเกร็ดอะค่ะ

เฮลิคอปเตอร์ตกลงน้ำเจ้าพญาเลย

มือนี้ถือไมค์อยู่ฝั่งนี้พอเพิ่งพูดเสร็จ
เอียงปุ๊บตูมลงไปเลย
แล้วก็กรี๊ดนึกว่าชนเขื่อนเพราะมันเห็นเขียวอยู่ตรงข้างล่าง

เสร็จปุ๊บลืมตาขึ้นมาสามคนหายไปหมดแล้ว

แต่ว่าเขาออกมาเพราะเขาว่ายน้ำเป็น

ตอนนั้นน้ำท่วมหัวเราหมดแล้วเพราะว่าซ้ายขวาประตูเนี่ยเขาเอาออก
แต่ถ้าคิดภาพดูสิถ้าประตูไม่ออกหนูไม่มีแรง ผลักออกแน่นอนเพราะแรงดันน้ำก็คงจะตายขาเครื่องอะค่ะ
แล้วทำยังไงฮะพอลงมาเสร็จปุ๊บคุณ
อยู่ลืมตาขึ้นมาได้ตั้งสติปลดเข็มขัด
เบี่ยงตัวออกจากด้านที่มันอยู่ริมฝั่งผิวน้ำ
ตัวมันก็ดิ่งลงเพราะว่าวัตถุใหญ่ตกลงในน้ำแรงดูดดูดลง
ดิ่งลงแบบนี้ แล้วตั้งสติครูเคยบอกว่าถ้ากลั้นหายใจตัวจะลอยขึ้น
ก็พอดิ่งลงเรื่อยอะค่ะคิดว่ากั้นหายใจไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะ หน้าพ่อกับแม่ลอยมาเลยคิดว่าตัวเองตายแน่ไม่ไหวแล้วอะ
คือแต่ต้องฮึดว่าเราตายไม่ได้เรามีพ่อกับแม่ของเราอยู่
เหมือนฉันตายไม่ได้ฉันตายไม่ได้ฉันไม่ตายต้องไม่ตายนะ

มีคนโดดไปช่วยค่ะไม่ได้ขึ้นมีพลเมืองดีที่เป็นไทยมุง
เป็นหนี้ชีวิตเขามากเป็นคนที่ช่วยชีวิตเรา
เขาบอกว่าเครื่องบินตกเครื่องบินตกตูมแรกอาจจะเป็นสายไฟระเบิด
ที่สองคือล่วงลงน้ำผมก็วิ่งมาดูผมเห็นหัวพี่เขาลอยปิ่มเหมือนลูกมะพร้าว
เพราะว่าตัวเราลอยขึ้นไงเพราะเรากั้นหายใจอันนี้หนูสันนิษฐานนะคะ
เขาก็กระโดดลงไปเลย แล้วก็เอาตัวเราขึ้นมาเหมือนส่งให้ช่างภาพที่อยู่ริมแม่น้ำ อืม
ต่อประมาณเนี้ยค่ะ รู้สึกตัวตลอดค่ะ คุณรู้สึกตัวไหมตอนนี้ก็ช่วยขึ้นมา
ดึงน้องเขาเลยเพราะว่าเรารู้สึกตัวว่ามีคนมาล็อกคอเราข้างหลัง
ปกติไปทำข่าวอาชญากรรมเจอแต่ของคนอื่นเวลาเจอ ตัวเองแล้วเป็นยังไง ค่ะ
โหพี่รู้เลยว่าความที่แบบจะตายแล้วแล้วรอดมามันเป็นยังไงอะค่ะ แต่ที่แน่ๆตัวคุณเองเนี่ย
ฝันก่อนที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้น คุณ ฝันว่า ใช่ค่ะ ฝันฝันว่ามีผู้หญิงตกลงมาจากข้างบนเป็นตึก
ไปกับเพื่อนแล้วก็สามีเพื่อนค่ะแล้วก็เรียกแบบพี่พี่หยุดก่อนมีคนตกตึกลงมา
เป็นผู้หญิงเขาไปนั่งทาเล็บอยู่ระเบียงระเบียงมันซุดลงมา เออ
ตกลงมาแล้วหนูก็วิ่งเข้าไปดูหนูก็อุ้ยไม่เหยียบเลือดเขานะไม่เหยียบเลือดเขา
ลักษณะที่หนูชอบกลัวค่ะก็ไม่เหยียบเลือดเขา แล้วก็เขาบอกผู้หญิงคนนั้นไม่ตาย
สรุปเป็นตัวเอง ปกติห้อยพระอะไรอะ เป็นตัวเองค่ะผู้หญิงคนนั้นคือเรา
ปกติเนี่ยค่ะกั้งจะห้อยห้อยพระที่เป็นที่เป็นองค์พระธาตุศรีสองรัก
ที่เป็นพระธาตุประจำคู่บ้านคู่เมืองอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยอะค่ะ
แล้วทีนี้วันที่จะบินนะคะกั้งกลับมานอนที่บ้านเที่ยงคืนตีสี่ต้องไปบิน
พี่สาวบอกว่าพรุ่งนี้ไปบินอย่าลืมห้อยเหรียญพระธาตุไปนะ
เพราะบินครั้งแรกไม่เคยขึ้นฮอก็เลยว่าได้ได้เดี๋ยวน้องห้อยไป
ตีสี่ลงบันไดคอนโดมาอ้าวลืมเหรียญพระธาตุ อืม
ไปบินแป๊บเดียวคงไม่ใส่ก็ได้หรอกไม่เป็นไร

ไม่เคยค่ะเอาไปทุกที่ค่ะทุกที่ติดตัวไปตลอด

คุณเอ็มที่เป็นเจเพศ ถูกกระสุนไงเธอ สามนัด ทะลุร่างเลย ทำไม ครับ

ครับ ก็ตอนนั้นกลับจากที่ทำงานเสร็จ
เพื่อนก็มาชวนที่ห้องผมก็ไป
ไปเสร็จเขาก็มีเรื่องทะเลาะกันคือรู้จักทั้งสองฝั่ง
ผมก็เลยโอเคเข้าไปห้ามเขา แล้วก็โดนยิง

ไม่รู้เหมือนกันครับว่ายิงทำไม สามนัดเข้าที่ไหนฮะ
เหนือเข่ามานัดหนึ่งแล้วไหล่แล้วก็เขม่าวดินปืนเข้าฮะ

คิดว่าแบบคงไม่รอดแน่เลย
แต่ก็นึกในใจว่าเฮ้ย ยังไม่ได้บวชให้พ่อให้แม่เลยนะ

แต่เรื่องจริงนะคุณพระดำที่เวลาคนจะตายเนี่ย

ผมเคยจะจมน้ำตาย อ๋อเหรอ

ที่มันเป็นมันเป็นสี่เหลี่ยมที่แบบว่าเขาให้

ผมอะ ว่ายน้ำไม่เป็น

ไม่รู้ผมลุกขึ้นมามองที่อ้าว ฝั่งมันไกลมาก

เป็นตะข่ายเหมือนกับเป็นเน็ตที่มันอยู่ในน้ำ

ผมก็เลยโดดลงมาจากไอ้ไอ้โป๊ะอันนั้นน่ะ

คราวนี้ผมจะขึ้นมาคลื่นมันตีไม่ให้ผมขึ้น

เฮ้ยผมตายแน่เลยผมรู้เลยว่า

หน้าผมเห็นแต่ตาผมเนี่ยเห็นแต่พ่อกับแม่

สักพักมีคนมาดึงผมขึ้นไป

ไม่ น้อยกว่านั้นอีกประมาณ

อย่างคุณตอนนั้นลืมพกพระลืมอะไรอย่างนี้ไหม

ของคุณนี่ตะกุดที่คุณไว้บูชา

ตะกรุดปกติจะพกเหน็บเอวใส่กระเป๋าเล็กๆเนี่ยครับกางเกงยีน
จะพกตลอดแต่สองวันนั้นหาไม่เจอหาไงก็หาไม่เจอ
ก็เลยตอนแรกก็ไม่อยากไป ใจคือใจไม่ดี
เพราะตะกรุดก็ไม่หายไปด้วยอะไรอย่าง นี้ถูกไหมฮะ ใช่ครับครับ
คุณพลอยเองก็เคยเกือบตายตอนเป็นเจเพศเหมือนกัน ป่วยหนักมาก เป็นอะไรใช่ค่ะ ป่วยหนัก
คือช่วงนั้นเป็นการเข้าเวรดึกของหนูค่ะเข้าไปทั้งอาทิตย์เลย
แต่อาทิตย์นั้นรู้สึกว่าเราปวดหัวมากแบบปวดหัวไม่รู้ทำไมถึงปวดหัว
ลุกขึ้นมาแล้วแบบมึนเลย ก็เอ๊ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้พอช่วงตกดึกก็ยังไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่นะคะ
กลับมาเนี่ยเพื่อนสังเกตเห็นว่าตัวเราเป็นรอยช้ำ
เหมือนคนโดนต่อยโดนต่อยอะค่ะเหมือนคนโดนต่อย
แล้วก็เป็นจุดเหมือนคนเป็นไข้เลือดออกเต็มตัวเต็มหน้าเลย
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยไปโรงพยาบาลไหมอ่าไปเอาไปก็ไป
ขอเบอร์โทรผู้ปกครองหน่อยจะให้มาดูใจลูก
ได้ยินได้ยินแค่นั้นแล้วก็ภาพตัดไปเลย

คือตอนนั้นเนี่ยหมอหาสาเหตุไม่ได้
จนหนูต้องเจาะไขสันหลังอะค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเจ็บมาก
เจาะไขสันหลังเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าเราเป็นอะไร
ซึ่งเขาก็ลงความเห็นว่าเราน่าจะเป็นโรคพุ่มพวงนะคะ

อาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเราใช้ร่างกายเปลืองมาก่อน
ถึงว่าเป็นเด็กที่ทำงานหนักเที่ยวหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนี้เพิ่งปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเองค่ะ ใช่ เมื่อปีที่ แล้ว ปีที่ผ่านมานี่เองเหรอ
วันแรกเลยค่ะที่ที่เราพักฟื้นวันแรกออกจาก ไอ ซี ยู พักฟื้นวันแรกเนี่ย
พี่หัวหน้าหนูเนี่ย แกเดินเอานี่เลยค่ะพวงมาลัย

แกบอกว่าแกซื้อชีวิตลูกน้องแกกลับคืนนะคะ
คือแกเล่าให้หนูฟังเลยว่า วันที่หนูเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อยู่ดีมีพระที่แกเคยไปทำข่าวมาเป็นพระที่มาจากเขาเลยแบบ ออกจากป่าเขาอะค่ะ
อยู่ดีก็โทรศัพท์มาหาแกว่า เออเนี่ยเดี๋ยวซื้อพวงมาลัยสองพวงนะ

แกก็เพิ่งมาอ๋อว่าเออเนี่ยลูกน้องแกหนูเนี่ยแบบ จะจะไม่รอดแล้วตอนแรก

ใช่ค่ะ มันมาถึงปุ๊บคือทุกคนก็เอาพวงมาลัยมาไหว้มาซื้อที่ให้มาซื้อชีวิตให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแม่เองก็คือไปบนว่าแบบว่าขอชีวิตลูกคืนเพราะตอนนั้นคืออายุย่างเข้ายี่สิบห้า
อือฮึ จะย่างเข้าเบญจเพสพอดีเลยพอดีเลยอะค่ะ

คืนแรกเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนอะ

ก็จะมีเหมือนเป็นพี่พรามที่เขามาบวชด้วยกันนะคะ

มันเป็นวันวันโกนนะคะ ก่อนวันพระอ่าก่อนวันพระใหญ่ หนูก็อะโอเคก็ปกติเราจะมี วันโกน คือก่อนวันพระ

แต่วันนั้นอยู่ดีแม่ชีก็เดินมาบอกว่า
คืนนี้เนี่ย ปิดประตูปิดหน้าต่างดีดี
ถ้าอยากจะกินอะไรเป็นน้ำเป็นอะไรเนี่ย

แล้วก็ให้ปิดประตูปิดหน้าต่างดี
ก็เข้ามานั่งเล่นกันสักพักหนึ่งก็เผลอหลับไป

สองคนที่เขาเป็นพี่ที่อยู่ด้วย

ใช่ค่ะมันมันกึ่งกึ่งอะ

แล้วก็มีคนนอนด้วยเต็มไปหมดเลย

ที่เราไปนอนอยู่ตรงนั้นด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ

เฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรเขาเห็นแล้วเหมือนเราร้องไห้

ใช่เขาก็ปลุกเราก็ตื่นขึ้นมา
พี่หนูฝันแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็อะเงียบกันไปแล้วเรื่องฝันจบไป

ช่วงสักประมาณจำได้เลยสัก

เหมือนคนอะเอาแบบไม้กวาดอะมาเคาะรอบห้องอะค่ะ
เหมือนคนวิ่งวนแล้วก็เคาะเคาะเคาะ

ซึ่งหนูก็แบบเฮ้ยพี่มันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
คือน่ากลัวมากแล้วก็ได้ยินเสียงอย่างนั้นตลอดทั้งคืนเลยค่ะ

ได้ยินทั้งสามคนจนพ้นเที่ยงคืนค่ะ
หนูก็ตาสว่างกันถึงเที่ยงคืนอะ
เงียบ เป็นเข้าสู่วันพระใหญ่อะ

โหร้องไห้ค่ะพี่เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
เรากลัวแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากฟัง

ร้องพี่เพราะว่า มันเขาเรียกอะไรอะเรา

คือรู้แน่ว่าผีแน่แน่
ๆอะพี่แน่ๆเลยอะ

แล้วไม่ถามแล้วแม่ชีโกหกไม่ได้อยู่แล้วอยู่ในวัด

เนี่ยเป็นเสียงอย่างนี้เลยหนูเอาไม้กวาดไปเคาะอะ
แกบอกว่าอ๋อมันคงเป็นแบบวันโกนนะคะที่แบบว่า
วัดป่าใช่ไหมคะมันก็จะมีพระหรือว่าแม่ชีที่เขาปล่อยของนะคะก่อนวันพระนะคะ
คือคือเหมือนมันเป็นศาสตร์ของคนที่เขามีของว่า พอปล่อยของช่วงก่อนวันพระแล้วมันก็

ร้อนวิชาจะต้องปล่อยของในวันโกนก่อนวันพระ

แล้วบางทีเนี่ยคนที่ที่แม่ชีเขาเตือนว่าไม่ให้ออกไปข้างนอกเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยออกไปเดินเนี่ยพวกลมเพลลมพัดของพวกนี้จะเข้าตัวได้
ใช่ค่ะก็คือ เป็นสิ่งที่ที่แม่ชีเตือนด้วยแล้วก็เหมือนว่า ด้วยความที่ตรงนั้นน่ะแม่ชีก็บอกเราว่าวัดเนี้ยค่ะมันเคยเป็น สถานที่ฝังศพ ถูกไหมฮะ
เป็นสุสานเก่าค่ะ แล้วก็เหมือนเวลาเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นวัดป่าใช่ไหมคะมันเคยมีตึกถล่มที่โคราชอะค่ะตึกถล่ม ใหญ่ เลยอะค่ะ เออซึ่งเขาก็ไปเกณฑ์เอาพวกเศษซากอะค่ะตึกถล่มเนี่ยแหละมาถมที่เป็น ที่วัดใช่ค่ะมา อืม เออ เออเออจำได้จำได้จำได้ ที่คุณนอนอยู่นั่

นอนอยู่กลางหลุมศพที่คนตาย เยอะ ๆซึ่งนั่นก็คือ ซากตึกถล่มที่มันกองอยู่ที่คุณ นอนนั่นแหละ โอเคนะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เต็มอิ่มนะฮะดูกลาง ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เรียกว่าเป็นประสบการณ์สุดสยองนะครับที่เกิดขึ้นจริงนะฮะ
กับนักข่าวสายอาชญากรรมของไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับคุณพลอยคุณกั้งและคุณเอ็มนะครับ
รวมถึงทีมข่าวจากไทยรัฐทีวีด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบพระคุณฮะ
จริงเราไม่เคยรู้มาเลยนะว่านักข่าวจะมีประสบการณ์ขนาดนี้เนอะ
พวกคุณน่าจะทำรายการผีกันเองน่าจะมีเรื่องเยอะ
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราไปพบกับหมู่ขั้นเทพรออยู่ครับ
ผมอยากรู้ว่าถ้าคนต้องการมีความรักต้องห้อยอะไร

ปากท้องต้องรู้ รวย
ต้องรวยมี อะไรพกแล้วรวยบ้างโอเครู้แหละจะต้องทำมาหากินจะต้องขยันเออ
ส่วนมากจะเป็นของเมตตามหานิยมแล้วทรัพย์มันจะตามมา